ช่วงนี้มาที่ความคืบหน้าการก่อเหตุจราจน
เมืองจำปัตตานีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
ล่าสุดนะครับอธิบดีกรมราชธรรมมีการสั่งตั้งกรรมการขึ้นมา
เพราะเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ต้องขังเสียชีวิตถึงสามคน
อาคารก็เสียหายไปหลายจุดเหมือนกันนะครับ
รวมทั้งจะมีวางมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นมาอีกครับ
นายปฏิคมวงสุวรรณอธิบดีกรมราชธรรมเดินทางไปที่เรือนจำกลางปัตตานี
เพื่อไปประชุมสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งมาจากการเข้มงวดกฎระเบียบที่นักโทษต้องปฏิบัติ
แล้วก็การปราบรามยาเสพติดรวมไปถึงข้อต่อรองของนักโทษที่ให้ย้ายเจ้าหน้าที่สามคนก็สามารถทำได้
แต่นักโทษนั้นเพิ่มข้อเรียกร้องอีกกว่าสิบข้อซึ่งทำไม่ได้ครับ
กลุ่มนักโทษจึงไม่พอใจแกนนำสองคนคือนายแวสมานแวสเมาะนะครับแล้วก็นายอัศวีดอเลาะนะครับพร้อมกับนักโทษอีกหลายคน
จึงร่วมกันก่อเหตุจราจนขึ้นทำให้มีนักโทษเสียชีวิตสามคนคือนายเกียรติศักดิ์จันด้วงนายเสริมจันสุนทรและนายสุอนันต์ป้องซ้าวนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังทำให้อาคารสามหลังนั้นถูกไฟไหม้เสียหายมูลค่าประมาณสี่ล้านบาท
ขณะที่กรมราชธรรมได้เร่งซ่อมแซมและจะสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาทดแทน
เบื้องต้นตั้งกรรมการสอบตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดนะครับพร้อมหารือถึงมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำสอง
ครอบครัวยังไม่ทราบว่านักโทษบางส่วนนั้นถูกย้ายไปฝากขังชั่วคราวที่เรือนจำสี่แห่ง
คือที่จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์จึงนำรายชื่อนักโทษที่ถูกย้ายไปติดประกาศให้ญาติรับทราบต่อไปครับ
ทางด้านของนางอังคณานีรภัยจิตนะครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เดินทางไปที่เรือนจำกลางปัตตานีเพื่อไปตรวจสอบการทำงานของผู้ที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ห้ามเอาไว้เนื่องจากว่าขั้นตอนของการตรวจสอบยังไม่เสร็จสิ้นครับ

เชื่อว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกครับ